เอามาดูเรื่องของการเมืองสักนิดหน่อยละกันนะคะ

คงจะเป็นเรื่องของมติที่ประชุมกกต.
ต่อออกมาแล้วสรุปแล้วนะคะว่า
ให้ยื่นเรื่องต่อสารรัฐธรรมนูลพิจารณายุบพักอนาคตใหม่

ก็คือจากการที่นายศรีสุวรรณจัญญาค่ะ
เป็นเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทย
ยื่นเรื่องร้องเรียนต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกรกตนะคะ

เนื่องจากกรณีที่หัวหน้าพักก็คือนายธนากรจึงรุ่งเรืองกิจ
ให้ทางพักกู้ยืมเงินเป็นจำนวนหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านบาท
เพื่อใช้ในการบริหารพักต่าง
นายศรีสุวรรณจัญญาบอกว่าเรื่องนี้มันผิดนะ
เป็นความผิดฝ่าฝืนมาตราเจ็ดสิบสองของกฎหมายลูก

สรุปสุดท้ายแล้วนับจนถึงวันนี้ค่ะ
สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งมีการประชุม
และสุดท้ายแล้วมีมติด้วยเสียงข้างมาก
ให้ยื่นคำร้องต่อสารรัฐธรรมนูล
เพื่อพิจารณายุบพักอนาคตใหม่ตามกฎหมายต่อไป
ซึ่งเรื่องนี้ออกมาเป็นเอกสารข่าวให้กับผู้สื่อข่าวนะคะ
ซึ่งหลังจากที่มีการเผยแพร่ข่าวนี้ออกไป
พักอนาคตใหม่ว่าอย่างไร
พักอนาคตใหม่ติดแฮชแท็กข้อความสั้น

และล่าสุดมีคนรีทวิตข้อความนี้ที่ติดแฮชแท็กนี้นะคะ
มากกว่า แปดพัน ครั้งแล้ว
นอกจากนี้นะคะกรณีที่เกิดขึ้นมีการมองว่า

จากฝากฝั่งของรัฐบาล

นายกยืนยันว่ารัฐบาลไม่เกี่ยวข้อง
กับกระบวนการของสารรัฐธรรมนูล
และส่วนตัวของนายกเองไม่เคยคิดก้าวล่วงใคร

ขอให้ทุกคนไว้ใจฟังเสียงนายกค่ะ ฝ่ายความมั่นคงก็ต้องดูแลนะ มันเป็นเรื่องของศาลนี่จ๊ะ ไม่ใช่เรื่องอะไรที่รัฐบาลไปก้าวล่วงได้เมื่อไหร่อำนาจของศาลเขาว่า
กันไปกระบวนการว่าไงหลักฐานว่าไงวัตถุพยานว่าวัตถุเอ้ย หลักฐาน
คนว่าไงพยานหลักฐานว่าไงเอกสารว่าไงก็ไม่ว่าตามนั้นสิเขาตัดสินตามนั้นไม่ใช่หรือนะอย่าทำให้มันวุ่นวายเลยนะ แต่ว่าก่อนหน้านี้มันก็มีคนในพรรคอย่างคุณช่อเขาออกมาบอกว่ามันมีใบสั่ง ใครสั่งอะใครสั่งอะ
ไม่ได้ระบุก็ไปหาคนมาที่ว่าเขาระบุว่าใคร

ไว้ใจผมสินะเข้าใจไหม
ช่วงที่นายกรัฐมนตรีตอบนักข่าวว่าใครสั่งอะ

ท่านก็ยืนยันไม่ได้สั่งใครสั่งอะย้อนถามกลับไป
คำถามนี้ไปถามอีกหนึ่งคน
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
เกี่ยวกับเรื่องของใบสั่งนะคะ
พลเอกประวิทย์ยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่มีใบสั่งพร้อม
ถามกลับไปที่พักอนาคตใหม่ว่าใครเป็นคนสั่งล่ะ
เพราะเอกสารทั้งหมดเป็นเรื่องที่กรกตจะเป็นผู้ชี้แจง
และไม่ใช่เรื่องของรัฐบาลแต่อย่างใดรัฐบาลไม่เกี่ยวข้องนะคะ
ทีนี้พักอนาคตใหม่มีการแถลงออกมาด้วย

ทราบเรื่องแล้วตอนนี้พักพร้อมสู้คดีเต็มที่

ตั้งข้อสังเกตว่ากระบวนการไต่สวนกรกตทำไมเร็วอะ

ทั้งที่มีคำร้องมากมายเกี่ยวกับคดีทุจริต

ทำไมเลือกที่จะทำคดีของพักอนาคตใหม่เป็นอันดับต้น
และลำดับและลำดับทุกอย่างมันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว
รับลูกกันดีประมาณนี้นะคะ
คือนอกจากนี้นะคะบอกว่าพักมีสิทธิ์ที่จะตั้งคำถามว่า
กรกตมีทงในการตัดสินใจอยู่แล้วหรือเปล่า
และยืนยันอีกครั้งว่าการกู้เป็นหนี้สินไม่ใช่รายได้ตามที่ถูกกล่าวหา
ก็คืออาจารย์ปิยบุตรชี้แจงแบบนี้นะคะว่า
เงินที่ได้มาเป็นการกู้ยืมเขาใช้วิธีการหลีกเลี่ยงด้วยการกู้ยืมแล้ว
มันยังผิดอยู่เหรอเพราะว่าก่อนหน้านี้
ถ้าสมมุติว่าหัวหน้าพักให้มาเฉยหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านบาท
มันจะเป็นลักษณะกลายเป็นพักของในทุนเขาก็หลีกเลี่ยงแล้วไง
ใช้วิธีการ ก็ยังผิดอีกเหรอ? มันจะเป็นเงินบริจาคไปซะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขามีหลักฐานในการต่อสู้คดีนี้ค่ะ

ราตรีนี้อีกยาวไกลสำหรับพรรคอนาคตใหม่